มากันที่ผู้จัดละครน้องใหม่ไฟแรงนะคะอย่างสตางค์ดิลดานะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเธอเนี่ยหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับบทบาทการเป็นนางแบบรุ่นเดียวกับมาริยา
ที่สำคัญตัวเธอเองเป็นลูกสาวเจ้าของค่ายกันตนาอย่างคุณตุ๊กตาจิลดาด้วยนะคะ
งานนี้เนี่ยสาวสตางค์จะคิดถึงงานเดินแบบบ้างหรือเปล่า
แล้วข่าวว่าคุณแม่ตุ๊กตาเตรียมเปิดละครใหม่ที่คว้าซุปตาเบอร์หนึ่งอย่างอ้ำพัชราภามาลงจออีกครั้ง
หลังเพลิงพระนางจริงหรือไม่มาฟังลูกสาวน้องสตางค์เขาชี้แจงกันเลยค่ะ
คิดถึงค่ะคิดถึงตลอดยังมีติดต่อมาทุกแฟชั่นวีคอยู่นะคะ
แล้วก็กำลังจะเปิดยิมอีกคุณแม่ก็ support เราเต็มที่นะคะก็
ก็ให้เรามาทำตรงนี้เต็มที่แล้ว
มีอะไรก็เขาก็ไม่ให้คำปรึกษาที่ดี
คุณแม่จริงไหมคะบอกปีหน้าจะชวนพี่อ้ำมาเล่นอีกเรื่อง
อันนี้ต้องให้คุณแม่ตอบเองดีกว่าค่ะใช่ค่ะ

อันนี้ก็ต้องอันนี้รอให้คุณแม่ตอบเองดีกว่าค่ะใช่ค่ะ
ก็ไม่กล้าที่จะฟันทงคอนเฟิร์มเอง
เดี๋ยวรอให้คุณแม่เนี่ยมาตอบด้วยตัวเองจะดีกว่านะคะ
เดี๋ยวรอติดตามผลงานของพี่อ้ำกันต่อไปเนาะ